ล่าสุดนะคะญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีใต้ก็เตรียมพร้อมที่จะรับมือนะคะ
หลังจากที่ผู้นำของเกาหลีเหนือนั้นออกมาประกาศความพร้อมใช้งาน
หัวรบนิวเคลียร์ทุกเวลาเพื่อท้าทายมาตรการคว่ำบาตรชุดใหม่ของ ยู เอ็น ค่ะ
นางสาวปาร์คกึนเฮ ประธานาธิบดีเกาหลีใต้แถลงยืนยันว่า
หากเกาหลีเหนือกระทำการยั่วยุทางทหาร
โดยการแถลงดังกล่าวมีขึ้นหลังจากที่นายคิมจองอึน
ผู้นำเกาหลีเหนือได้มีการสั่งการเตรียมความพร้อมอาวุธนิวเคลียร์
เพื่อท้าทายมาตรการคว่ำบาตรชุดใหม่ของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ
มีรายงานด้วยนะคะว่าขณะนี้กระทรวงกลาโหมของเกาหลีใต้
กำลังหารือกับกองทัพสหรัฐอย่างใกล้ชิด
กรณีการติดตั้งระบบป้องกันขีปนาวุธหรือทาร์ต
ซึ่งเป็นระบบที่สามารถทำลายล้างขีปนาวุธกลางอากาศจากพื้นดิน
ทำกลางเสียงคัดค้านจากจีนซึ่งมองว่า
การติดตั้งระบบดังกล่าวบนคาบสมุทรเกาหลี
เปรียบเสมือนการคุกคามความมั่นคงของประเทศเพื่อนบ้านอย่างจีน
ขณะที่ที่ญี่ปุ่นยังไม่ออกมาแสดงความคิดเห็นต่อประเด็นนี้นะคะ
แต่ว่ารัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของญี่ปุ่นออกแถลงการว่า
ความเคลื่อนไหวทางนิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้
พร้อมทั้งเรียกร้องให้ประชาคมโลก
โน้มน้าวให้รัฐบาลเกาหลีเหนือล้มเลิกการพัฒนานิวเคลียร์
แล้วก็หันมาเข้าร่วมการเจรจาหกฝ่ายแทน
การประกาศเตรียมความพร้อมหัวรบนิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือ
มีขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ซึ่งก็มีขึ้นหลังจากที่คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ
มติขยายมาตรการคว่ำบาดเกาหลีเหนือให้มีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น
เพื่อลงโทษเกาหลีเหนือที่ละเมิดข้อตกลงระหว่างประเทศ
ด้วยการทดสอบขีปนาวุธเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา
โดยรัฐบาลเกาหลีเหนือยังคงยืนยันว่าการทดสอบดังกล่าวนั้นเป็นการทดสอบจรวดส่งดาวเทียม

ซึ่งเป็นสิทธิ์อันชอบทำของเกาหลีเหนือ
พร้อมปฏิเสธมติของสหประชาชาติที่กล่าวหาว่าการทดสอบดังกล่าวเป็นอาชญากรรม
ก่อนจะเน้นย้ำว่าเกาหลีเหนือจะพัฒนานิวเคลียร์เพื่อป้องกันตัวเองต่อไป
และจะก้าวไปเป็นประเทศมหาอำนาจทางดาวเทียม